แต่ช่วงนี้ก็ต้องดูเหมือนกันเพราะว่าได้เวลามาตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันค่ะ

หมอไก่สวัสดีครับ เสาร์นะคะ ใกล้จะ สวัสดีค่ะ

ก็อยากจะต้องถามนิดนึงว่าราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์จะรับทรัพย์ในช่วงโค้งสุดท้ายใกล้สิ้นปีแบบนี้
จะมีอยู่สามราศีด้วยกันนะคะที่โชคดีนะคะมีโอกาสรับทรัพย์นะ
เตรียมมือเอาไว้ให้ว่างเลยนะคะเอาไว้นับเงิน

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีตุลค่ะ

ชาวราศีตุลนะคะช่วงที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้พูดถึงชาวราศีตุล

เพราะว่าเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยชีวิตเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยเขาจะค่อนข้างวุ่นวายมาก

เรียกได้ว่าเป็นความเหนื่อยส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้

ก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของชีวิตเนี่ยอาจจะวุ่นวายนิดนึง

จะมีแบบหลายเรื่องเข้ามามารุมมาตุ้ม พร้อมๆกันทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยโอ้โหแบบปวดปวดเฮดปวดหัว ปวดหัวอย่าง มาก อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะแบบมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ รวมไปถึงปัญหาของคนอื่นอืมเออ ปวดหมองปวดหมองปวดเศียรเวียนเกล้า ครับ

ปัญหาของญาติพี่น้องหรือว่าปัญหาภายในองค์กรของเรานะพูดไปเหมือนจะไม่ดี นะคะแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยยิ้มได้ เรื่องแบบเงินเงินทองทองนี่แหละ ก็คือ เงินจะเข้าเหรอ

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีตุลเนี่ยหวังประสงค์ในเรื่องของพวกโชคลาภถามว่ามีไหมมีนะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบระยะยาวหรือว่าระยะสั้นก็มีโอกาสที่จะได้สมใจ
คือการลงทุนมันมีมากมายหลากหลายนะ

ไม่ใช่แค่ซื้อลอตเตอรี่ถึงเรียกการลงทุนนะ
บอกไว้ให้รู้ไม่ใช่อยู่ราศีตุลจะไปเทซื้อลอตเตอรี่หมดหน้าตัก

คือเหมาะมากสำหรับช่วงนี้ของราศีตุลที่เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายปลายปีแล้วด้วย

แล้วนอกจากนี้ยังมีราศีอื่นด้วย
อีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีพิจิกษ์

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีมาก
ถ้าเราจะถามหาว่าราศีไหนที่ดวงเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภมากที่สุดในช่วงแบบเกือบสุดท้ายของปี

ชาวราศีพิจิกษ์นะคะถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยหวังในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสได้สมใจปรารถนา
ในเรื่องของการเงินก็ไม่แพ้กัน
ธรรมดา ดีเยี่ยม โอ้ดีแบบดีมากๆเลยนะในช่วงนี้ ยังไง ดีเยี่ยม
แต่บอกไว้ก่อนไม่ใช่ราศีพิจิกฟังอยู่แล้วเออนอนอยู่บ้านสบายใจ บางคนบอกเทหมดหน้าตักเลยซื้อเรียบเลย

มันต้องทำงานมันต้องตั้งใจด้วย
ถูกต้อง ถูกไหม ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าเราจะพูดในเรื่องของธุรกิจการค้า

ดวงดีมากต้องอย่าหยุดอยู่แค่นี้ อย่าหยุด
ต้องไปให้สุดนะคะก็คือ
ควรที่จะหาโอกาสไปทำบุญ

ใช่ค่ะไปทำบุญวัดริมน้ำ

เช่นวัดบางคลานที่พิจิตร

ไหว้หลวงพ่อเงินโอ้โหหลวงพ่อเงินชื่อท่านก็เรื่องเงินเงินทองทองแล้ว นะคะอีกวัดหนึ่งที่จะแนะนำก็คือวัดสัตหีบ อ่าวัดสัตหีบอยู่ที่ชลบุรีหลวงพ่ออี ใช่ วัดสัตหีบ
โอ้โหดังมากในเรื่องของพวกโชคลาภการเงินนะคะ
เมตตามหานิยมค้าขายไปไหว้ท่านเลยขอพรมีโอกาสได้สูงมาก
โอ้โหแนะนำสำหรับราศีพิจิกเนาะให้ไปไหว้พระที่วัดริมน้ำ
หรือว่าสถานที่ต่างที่หมอไก่แนะนำถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อย่าลืมแวะไปไหว้พระเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะคะ
ยังไม่หมดอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีรับทรัพย์เรียกได้ว่าต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือ
ทางออมก็คืออาจจะเป็นการลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือว่ารายได้ที่มาไม่ประจำ
ก็คือมีโอกาสได้มากถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนหวังในเรื่องของโชคลาภ
ก็มีโอกาสแต่ว่าต้องเบรกไว้ก่อน ก็คือมีโอกาสได้โชคลาภแต่ว่าเล็กๆน้อยๆ ยังไงอะ
เล็กน้อยนะ ใช่ค่ะอย่าเพิ่งหวังมากเกินไป
การลงทุนมีความเสี่ยง ใช่โปรดใช้สติในการลงทุนนะคะคุณผู้ชมแล้วจริงๆคือราศีมีนเองเขาบอก
ถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนเนี่ยบริหารการเงินให้ดีโอ้ก็มีโอกาสที่ฐานะทางการเงินเนี่ยจะดีเขาเรียกฐานะทางการเงิน
มั่นคง มันก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายนะครับในการที่จะเก็บหอมรอมริบเก็บกงเก็บเงิน
ค่ะคุณผู้ชมยังไงถือว่าช่วงนี้ราศีมีนคุณดวงมาแล้ว
เรื่องของการเงินลองหาวิธีการเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตกันไป

แต่สามราศีนี้ดวงดีและราศีอื่นอยากจะรู้ว่า

ให้ปีหน้าเรื่องการเงินเราดีขึ้น

ก็คือให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหมือนกัน
ใช่ค่ะหรือว่าไปไหว้พระวัดริมน้ำ
อันนี้คือทำได้ทุกราศีไม่ใช่แค่ราศีพิจิกษ์
แนะนำกันเลยสำหรับใครที่มีโอกาสเนาะ

ไปไหว้พระริมน้ำและแน่นอนวันนี้ค่ะ
เราจะมีการตรวจสอบดวงชะตาผู้โชคดีที่
ร่วมสนุกกับเราใน เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว

วัตถุมงคลด้านหน้านะคะมาจากวัดไล่ขิง ครับ
จะเป็นเหรียญพระลาหูนะคะเนื้อผงใบลาน
เสริมดวงเรื่องของโชคลาภการเงินโอกาสฟุกโดยเฉพาะ
วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ

คุณพยับนามสินค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพัน
ถามมาครบเลยค่ะการงานการเงินสุขภาพและโชคลาภจ้า
เรื่องแรกก่อนเลยนะคะในเรื่องของการงาน
เราต้องกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาก่อนนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนขยันเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานบ้างนะคะ
ดวงเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่จะช้าหน่อยต้องใช้เวลานิดนึง
ช้าแต่มาแน่
ใช่เลยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องสำรองเงินเอาไว้นิดนึงนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินเป็นก้อน
เช่นในเรื่องของการซื้อบ้านรถหรือว่ายานพาหนะอะไรพวกนี้คือมีโอกาสนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการหมดเงินไปกับเรื่องของสุขภาพของคนในบ้าน

แล้วเรื่องสุขภาพของตัวเองเป็นยังไง

ค่ะนอกจากสุขภาพของคนในบ้านนะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วย

ใช่ต้องระวังในเรื่องของพวกโรคเก่า
โรคเก่าจะกำเริบเหมือนกับโรคเครียดโรคอะไรอย่างนี้บางที
ว่าทำงานเครียดมากมันอาจจะทำให้โรคเก่ามันกลับมาอีกครั้ง

มีวิธีการอยากจะแก้เคล็ดยังไงด้วยไหมคะหมอไก่
ก็อาจจะไปทำการเหมือนกับตรวจสุขภาพก็ได้นะคะ

อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดในเรื่องของสุขภาพได้เหมือนกันสำหรับคุณพยับนะ

แบบยังไงคะลอยหรือว่าเราต้องมีการลงทุนหรืออะไรยังไงคะหมอ
อาจจะเป็นการลงทุนระยะสั้นมีโอกาสได้
แน่นอนวันนี้คุณพยับคุณเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินี
รวมไปถึงได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้คุณพยับได้ไปแล้วต้องยังไงคะหมอไก่
อ่านะคะอย่างแรกนะคะให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะมีวิธีการบูชาเนี่ยติดไปด้วยนะคะ
ก็ให้ท่องกระถาบูชาแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานเลยในเรื่องของโชคลาบโอกาสฟุกขอได้เลย
ใจรอพรุ่งนี้ได้รู้กันอย่างแน่นอนแต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ